หนุ่มอุดรเครียดระแวงว่าภรรยาจะปันใจให้ชายอื่น
เพราะภรรยากลับบ้านดึกดื่นนะครับ
แถมยังน่าสงสัยที่ภรรยาแอบลบข้อความแชทในมือถือ

ตัวสามีสอบถามภรรยาภรรยาไม่ยอมตอบครับ
แล้วก็ทิ้งลูกหนีหายออกจากบ้านเลย
ตัวสามีเกิดความเครียดครับ
ระเบิดออกมาเขาบอกเป็นความคลั่งเลยนะ
คว้าปืนกราดยิงกว่าสิบนัด
ชาวบ้านภาวะกลัวโดนลูกหลงก็แจ้งตำรวจ
ให้มารวบตัวสามีคลั่งรายนี้นะครับ
เจ้าตัวบอกว่าไอ้ที่ยิงไปเนี่ยไอ้ที่กราดยิงเนี่ย
ระบายเครียด ระบายความเครียดนะครับ ค่ะ
ผู้ชายคนนี้ที่ถูกเจ้าหน้าที่จับกลุ่มตัวมา
ก็คือนายธวัชชัยอามาตมนตรีอายุสามสิบห้าปี

หลังจากที่นายธวัชชัยก่อเหตุยิงปืนอยู่หน้าบ้าน
ในพื้นที่หมู่แปดบ้านศรีเชียงใหม่
ตำบลนาดีอำเภอเมืองอุดรธานี
ตำรวจรับแจ้งเหตุก็เข้ารวบตัวทันทีครับ
พร้อมของกลางปืนแล้วก็เครื่องกระสุน

นายธวัชชัยให้การว่ามีอาชีพทำนา

ก็คือขายสลากกินแบ่งรัฐบาลก็ขายกับภรรยา
แล้วก็มีลูกด้วยกันสองคน
เมื่อสองเดือนก่อนมีความสงสัย
ระแวงว่าภรรยาจะมีชู้
เพราะภรรยากลับบ้านดึกดื่น
เขาก็เลยยึดโทรศัพท์มือถือของภรรยา
ไปให้ร้านตรวจสอบดูข้อความต่างในมือถือภรรยา
ว่าภรรยาได้แชทไปพูดคุยกับชายอื่นหรือเปล่า
มีการพูดคุยกับชายอื่นเชิงชู้สาวหรือเปล่า

ข้อมูลในมือถือของภรรยาเนี่ย
ถูกลบแชทไปก่อนหน้านี้แล้ว

เอาเอาเป็นอย่างคิดว่าเขาคบชู้
เพราะว่าผมไปขายลอตเตอรี่มาบ่าย

นี่เห็นเขาพูดแบบใจเย็นแบบนี้แต่ตอนพูดกับภรรยาคงไม่ใจเย็นนะ

เขาเค้นสอบถามภรรยาว่าแอบไปคบกับใครหรือเปล่า

ไม่ยอมพูดอะไรแถมยังทิ้งลูกสองคนแล้วก็หนีหายออกจากบ้านไปนะครับ
ตัวเขาบอกเขาอดทนกล้ำกลืนฝืนทนมานาน
ออกติดตามหาเมียทุกแห่งหนทั้งบ้านของพ่อแม่แล้วก็ญาติของภรรยา
ก็ไม่พบภรรยาสุดที่รักเขาบอกแบบนี้
ไม่สามารถติดต่อภรรยาได้ทีนี้เครียดขึ้นมาฮะไม่รู้จะทำยังไง
หาทางออกไม่ได้ก็เลยไปนั่งกินเหล้าที่บ้านเพื่อน
หวังจะให้หายกลัดกลุ้มแต่กลับกลุ้มหนักนะฮะ
เมื่อกลับบ้านก็เลยคว้าปืนยาวออกมายิงระบายอารมณ์เครียดซะเลย
ส่วนปืนซื้อมาอย่างถูกต้องตามกฎหมายแล้วก็มีใบอนุญาตนะครับ
ตำรวจฟังคำรับสารภาพแล้วแยกเป็นสองประเด็นครับ
เรื่องส่วนตัวของผู้ต้องหาที่ภรรยาหนีก็ต้องปล่อยฮะ
ปล่อยให้เป็นเรื่องภายในครอบครัวแก้ปัญหากันเอง
ส่วนเรื่องทำผิดกฎหมายเอาปืนมากราดยิงไม่
คือไม่โดนใครก็ตามแหละแต่ถือว่าเป็นการกราดยิง
เหมือนยิงขึ้นฟ้าเนี่ยก็โดนโดนส่งดำเนินคดีทันทีนะครับ